ก็มีการนำเสนอข้อมูลด้านการจัดการแข่งขันรวมถึงมาตรการในการจัดการแข่งขันภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า
ของไทยเรามีคุณพาธิสุภพงศ์เลขาธิการสมาคม
เป็นผู้นำเสนอข้อมูลต่อคณะกรรมการของสหพันธ์
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างของสมาคมและบริษัทไทยลีก
ร่วมกันจัดเตรียมข้อมูลเรียบเรียงและนำเสนออย่างเต็มความสามารถ

ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งในหลายประเทศ
เสนอตัวเป็นเจ้าภาพโดยผ่านการพิจารณาอาทิ
การสนับสนุนจากหน่วยงานของภาครัฐ
เรื่องของความปลอดภัยแล้วก็สุขภาพ

และประสบการณ์จัดการแข่งขันภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า

ประเทศเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน
สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนเนี่ยจะแจ้งให้ทราบต่อไปหลังจากนี้ครับ